มาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับวันนี้ก็ยังคงอยู่กับประเด็นร้อน
เรื่องการจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนรถแมพการเลือกตั้งที่รัฐบาลและคอสช.
รวมทั้งกระแสความกดดันไปยังพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ลาออกจากตำแหน่งกรณีการครอบครองนาฬิการูหลายเรือน
แล้วก็ไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สินกับปปช.
ติดตามความเคลื่อนไหวเหล่านี้พร้อมกันเลยครับ
ภายหลังคณะกรรมธิการวิสามันพิจารณากฎหมายลูก
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมีมติเพิ่มเติมกฎหมาย
ให้มีผลบังคับใช้หลังประกาศในราชกิจจานุเบกษา เก้าสิบ วัน
ล่าสุดนายกรัฐมนตรีออกมาชี้แจง
ว่าเป็นเรื่องที่กรรมธิการและสนชพิจารณากันเอง
ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลหรือคอสช.
ก็โดยสรุปแล้วยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งแน่นอนนะครับ แต่จะเมื่อไหร่ประการใดก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาร่วมกันของ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโรดแมพก็เคยพูดไว้แล้ว ถ้ามันเป็นไปได้ตามโรดแมพทุกอย่างกฎหมายมันไปได้อะไรไปได้ มันก็เป็นอย่างตามกำหนดเวลาที่ผมบอกกันแหละ แต่ถ้ามีข้อพิจารณาอะไรเพิ่มเติมก็รับฟังเหตุฟังผลซึ่งกันและกันนะครับ ว่ามันควรจะเป็นอย่างไร
เพราะทุกคนคงมุ่งหวังให้ประเทศชาติมีความสงบปลอดภัย
แล้วก็เดินหน้าไปได้ด้วยดีเท่านั้นเองนะครับ
ขณะที่นายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะสามารถชี้แจงให้ต่างชาติ
เข้าใจกระบวนการภายในของไทยได้หรือไม่
แต่เชื่อว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นเหตุผล
ให้ประเทศอื่นหยิบยกมาเป็นเงื่อนไขต่อรอง
ตราบใดที่พัฒนาการภายในประเทศ
มีสิ่งที่เป็นบวกต่อประชาชนมากกว่า
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย์
นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
นำทีมยื่นหนังสือถึงผู้ตรวจการแผ่นดิน
เพื่อส่งต่อให้สารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยคำสั่งหัวหน้าคอสช.

ขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่
โดยนายอภิษฎเห็นว่าคำสั่งฉบับนี้

และมีแนวโน้มว่าสมาชิกจากพักเก่า
โอนย้ายไปสู่พักการเมืองหน้าใหม่
ซึ่งถือเป็นการเลือกปฏิบัติอย่างชัดเจน
ขณะที่ประเด็นนาฬิการูของพลเอกประวิทย
วงสุวรรณที่ยังไม่จบลงง่าย
เมื่อมีเสียงเรียกร้องให้เจ้าตัวลาออก

ห้ามนักข่าวดักสัมภาษณ์ในเรื่องนี้อีก
ตำหนิสื่อไทยเสนอข่าวมากเกินไป
ต่างชาติให้ความสนใจ

ไม่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน
การปราบปรามการทุจริตเขาแจ้งขึ้นมาว่าเขาสอบสวนแล้วมีผลอย่างนี้อย่างนี้มาก็เห็นควรให้ให้เอาออกก่อนนะผมต้องใช้มาตราสิบสี่ไม่ใช่อยู่ดีผมจะใช้กับใครก็ได้ผมคิดว่าเรื่องนี้มันควรจะ ยุติได้แล้วนะเป็นเรื่องของปปงไอ้ปปชครับหน่วยงานตรวจสอบ โดยในวันพรุ่งนี้
ประธานคณะทำงานตรวจสอบนาฬิการูของปปช.
แถลงความคืบหน้าหลังเชิญพยานทั้งสี่คน
ที่พลเอกประวิทย์อ้างถึงมาให้ข้อมูลในเวลาสิบนาฬิกา
เนื่องจากเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน